คุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปลุ้นผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ
มาร่วมรุ้นกับสาวคนนี้ก่อนคุณก้อยรัชวินค่ะ
อีกนี่ไม่กี่เดือนแล้วนะอีกไม่ถึงเดือนด้วยจะคลอดแล้ว
และที่สำคัญนี่ตูนจ๋ามากดชัตเตอร์ลั่นชัตเตอร์ให้ฉันหน่อย
ไปดูผลงานพี่ตูนกันนิดนึงนะคะ
ล่าสุดบ้านนี้ค่ะเขาเพิ่งโพสต์รูปพาเจ้าตัวน้อยนี่แหละ
พักผ่อนที่ทะเลซึ่งแม่ก้อยก็ได้อวดฝีมือการถ่ายภาพขั้นเทพ

สาวก้อยเนี่ยโพสต์แคปชั่นแอบแกล้งคุณสามีไว้แบบนี้ค่ะ
เมื่อบอกว่าเมื่อบอกสามีว่าอยากจะได้รูปแบบมีใบไม้เป็นแบบฟัวกรา

แฮสแท็กเรียกว่ามาทั้งต้นเลยล่ะจ้ะจะดีกว่า
แฮสแท็กโปรกาสไตล์คุณอาทิตย์ค่ะ
ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ชมฝีมือคุณพ่อนะ

นอกจากนี้แม่ก้อยค่ะจัดภาพลุคแซ่บตามสไตล์คุณแม่
ตอนนี้อายุสามสิบหกคันและเข้าเดือนที่เก้าแล้วจ้า
ก็เป็นภาพแบบว่าใส่เสื้อครอปสั้นแบบนี้
เปิดให้เห็นหน้าท้องแบนราบชัดไปเลยนะคะ
บอกเลยว่าสวยน่ารักจริงละจ้า